ก็มีการจัดงานเสวนาขึ้นมาเพื่อจะพูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้น

อดีตผู้ว่าการแบงค์ชาติก็มีการพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นว่า
กลับไปดูมูลค่าความเสียหายจากการทุจริตนั้น
เม็ดเงินดังกล่าวสามารถนำไปลงทุนก่อสร้างรถไฟฟ้าได้ถึง สาม สายต่อปี
แสดงว่าเป็นเม็ดเงินมหาศาลครับที่ต้องสูญเสียไปกับการทุจริต
คดีต่างๆที่เกิดขึ้นในฝั่งปปชเองก็บอกว่าจะเร่งสะสางคดีโดยเร็วที่สุด

พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ปปชกล่าวในงานเสวนาวิชาการกรรมโกงแบบไหนใครสนอง
ที่จัดขึ้นโดยองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยนะครับ
โดยบอกว่าปปชจะเร่งพิจารณาคดีที่ค้างอยู่กว่า สองพัน เรื่องให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
และเชื่อว่าการที่ประเทศไทยจะมีศาลคดีทุจริต น่าจะทำให้การพิจารณาคดีทุจริตต่างๆ เป็นไปด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ ศาลทุจริตจะตั้งขึ้น ซึ่งจะมีตุลาการซึ่งมีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีเนี่ยมาเป็นตุลาการ และก็ได้รับ
มั่นว่าภายในหนึ่งปีถ้ามีการยื่นฟ้องเนี่ยศาลชั้นต้นก็สามารถจะวินิจฉัยตัดสินได้ นะครับคดีอุทธรณ์ก็ประมาณหนึ่งปี การฎีกาก็ไม่ใช่สิทธิ์อีกแล้ว
กับเรื่องของการพิจารณาอนุญาต บางเรื่องอาจจะสิ้นสุดที่ศาลอุทธรณ์ เพราะฉะนั้นมันจะกรรมสนองโกงเลยครับ
อย่าทำผิดในปีนี้นะครับสามปีก็ติดคุกแน่นอน
ขณะที่นางธาริสาวัฒนเกตอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาตินั้นบอกว่า
ในส่วนของการคอร์รัปชันทางด้านการเงิน เช่น คดีปล่อยเงินกู้ของธนาคารกรุงไทยทำให้รัฐนั้นเสียหายนับหมื่นล้านบาท
เรื่องนี้คาดว่าน่าจะมีใบสั่งทางด้านการเมือง
เพราะส่วนหนึ่งเงินนั้นเข้าไปอยู่ในบัญชีของครอบครัวนักการเมือง
และถ้าหากว่าประเมินมูลค่าความเสียหายจากการคอร์รัปชันนะครับที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งได้มีการศึกษากันนั้น
แม้ว่าปัจจุบันจะเริ่มเห็นแนวโน้มคือลดลงจากอดีต
แต่ก็ยังมีความเสียหายตีเป็นตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อปี
ซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถนำไปสร้างรถไฟฟ้าได้ถึง สาม สายครับ
ฝั่งของรองนายกรัฐมนตรีนะครับนายวิษณุเครืองามเชื่อว่า
พิจารณาคดีอย่างเป็นทางการซึ่งจะเริ่มหนึ่งตุลาคมนี้
น่าจะทำให้ทุกคดีมีการเข้าข่ายทุจริต

การปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริต
คดีต่างๆเหล่านี้จะนำเข้ามาสู่ศาลแห่งนี้ด้วย
ซึ่งส่วนตัวนั้นยังไม่ทราบว่าอัยการจะฟ้องคดีใดเป็นอันดับแรก
สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันอังคารนะครับ
แม้ว่าในรอบนี้นายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปประชุม

แต่ว่าประธานการประชุมรอบนี้
ก็คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งได้มีการสั่งให้ชะลอโครงการปรับปรุงแหล่งน้ำ
กรมทรัพยากรน้ำภาคเก้ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จำนวน สามร้อยเก้าสิบห้า โครงการ งบประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท
ซึ่งก็ครอบคลุมพื้นที่ลุ่มน้ำยมและน้ำน่านนะครับจำนวน หก จังหวัด
หลังจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและภาคประชาสังคมตรวจสอบแล้ว
พบความไม่ชอบมาพากล
จึงต้องป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น
เพราะนายกรัฐมนตรีกำชับให้ทุกหน่วยงานดำเนินการอย่างโปร่งใส
และปราศจากการทุจริตครับ